ที่บุรีรำดูเรื่องของคุณบุภากันหน่อยค่ะ
เรื่องของคุณบุภาก็ทำให้เราต้องระมัดระวังความใจดีของเราเองมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ปี
หิวข้าวไข่เจียวก็เลยเจียวไข่ให้กินนะคะ
หลังจากนั้นเขาบอกจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาไปแต่สุดท้ายก็ถูกเชิดรถมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
เนี่ยค่ะเธอลงภาพใน เฟซบุ๊ก นะคะขอพลังจากโลกโซเชียลค่ะ
ช่วยหาเด็กผู้หญิงคนนี้ทีที่ใส่เสื้อฮูตสีเหลืองนี่แหละนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของคุณบุภาเนี่ยนะคะ
บอกวันนั้นเธอก็ดูแลแม่ที่นอนติดเตียงอยู่
แล้วเด็กคนนี้เดินเข้ามาบอกหิวข้าวมากเลยตาลาย
ก็สงสารทอดไข่ให้กินเจียวไข่ให้กินกินจนอิ่ม
เด็กผู้หญิงคนนี้ทำทีขอให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่หมู่บ้านอื่นหน่อย
เธอก็ไม่เป็นไรนี่เด็กผู้หญิงเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งตกปากรับคำก็ไปส่ง
เด็กบอกหนูรู้ทางเดี๋ยวหนูขี่ให้หนูขี่เอง
พอขี่ไปที่หมู่บ้านนั้นห่างจากบ้านเธอประมาณห้ากิโล
ก็ขี่วนไปวนมาจนสุดท้ายบอกให้เธอรอตรงนี้เดี๋ยวไปเติมน้ำมันแป๊บนึง
แล้วหลังจากนั้นไม่เจออีกเลยคุณผู้ชมคะสรุปก็คือเอามอเตอร์ไซค์ของคุณบุภาไป
คุณบุภาบอกตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะไม่มีรถส่งลูกไปโรงเรียน
ไม่มีรถไปซื้อกับข้าวให้แม่กินผ่านมาสี่วันแล้วคดีก็ยังไม่คืบหน้า
ตำรวจสพกระสังเนี่ยบอกว่ากำลังตามกล้องวงจรปิดอยู่ค่ะ
นี่แหละค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะโอ้โหอายุประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ปี
กินข้าวไข่เจียวเขาแล้วก็ เขาก็อุตส่าห์ให้รถเนี่ยนะคะไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะกลับกลายเป็นกลอุบายที่จะชิงรถมอเตอร์ไซค์ของเขาไปค่ะ
หนูให้นั่งแต่บอกให้นั่งรอนะเดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้กินหนูหนูไปทำกับข้าวตรงนู้น ทอดไข่ให้กินแล้วพ่อก็ตักข้าวให้แล้วแต่เหลือแค่ไข่หนูทอดแล้วเสร็จแล้วนี่ก็เอามาให้เขาตรงนี้ เหมือนแบบว่าธิดาเทพเลยนะหนูถวายเขาอย่างดีเลยนะไม่น่าทำอย่างนี้เลย ทอดไข่ให้
ไม่น่าให้กินข้าวเลยเลี้ยงงูพิษ